หลังจากได้มีการติดตามพฤติกรรมมานาน
แต่เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะคะ
เพียงแค่ปรับทัศนคติเท่านั้น
ส่วนนายสมชัยศรีสุธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ได้มีการแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายประชามติ
ถือว่าเป็นรายแรกนับตั้งแต่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ค่ะ
นายสมชัยศรีสุธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับองค์กรที่เป็นกองทุนจดทะเบียนในจังหวัดขอนแก่น
กระทำความผิดตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ของพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โดยการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กค่ะเป็นถ้อยคำที่หยาบคาย
ก้าวร้าวรุนแรงเชื่อมโยงไปสู่การชี้นำว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุก สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท และศาลอาจสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีก สิบ ปี
นายสมชัยบอกแบบนี้นะคะว่าที่ทำแบบนี้ไม่ได้หวังให้ใครติดคุกค่ะ
แต่ว่าต้องการสร้างเป็นคดีตัวอย่างในสังคม ว่าการแสดงความคิดเห็นว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
สามารถทำได้ แต่ต้องมีเหตุผลและเป็นสุภาพชน ส่วนจะเชื่อมโยงกับใครบ้างก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะคะ ที่จะมีการดำเนินการ
แต่ผู้บริหารของกองทุนดังกล่าวต้องรับผิดชอบด้วยค่ะ
เจตนาของวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อต้องการที่จะเอาผิดใครนะครับเป็นการเฉพาะ แต่ต้องการเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างในสังคมว่า
จากนี้ไปเนี่ยการที่เราจะพูดเรื่องประชามติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยควรพูดด้วยเหตุผล
ท่านจะรับหรือไม่รับก็ได้ไม่มีปัญหา ท่านจะโพสต์ข้อความมารับหรือไม่รับก็ได้ด้วยเหตุผลอย่างเป็นวิชาการอย่างเป็นสุภาพชนทำได้
แต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านโพสต์ด้วยข้อความซึ่งหยาบคายรุนแรงก้าวร้าวข่มขู่ปลุกระดมก่อให้เกิดความวุ่นวายอันนั้นเป็นความผิดสมบูรณ์ตามกฎหมาย ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกนะคะว่าพนักงานสอบสวนจะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำเพิ่มเติมให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วก่อนจะยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับตามกระบวนการต่อไปค่ะ
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ ยืนยันว่ามีการควบคุมตัวไว้จริงนะคะ
ซึ่งการควบคุมตัวในครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ติดตามข้อมูลมานานแล้ว
แต่ยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาหรือดำเนินคดีอะไร
เป็นเพียงการเรียกมาปรับทัศนคติเท่านั้น
โดยจะอยู่ในการควบคุมตัวของคอสชไม่เกินเจ็ดวัน
ซึ่ง แปด คนถูกส่งตัวมาที่มณฑลฐานบกที่ สิบเอ็ด
ส่วนสองคนถูกควบคุมตัวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ไม่ได้ถูกอุ้มหายไปไหนยืนยันมาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามฟังเสียงสัมภาษณ์

และพลตำรวจโทสานิทมหาถาวรแบบฉบับเต็มได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ